ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวข่าวสารกันหน่อย
เดี๋ยวจะพาไปติดตามเรื่องราวของศิลปะ
ศิลปะศิลปิน ในสายเลือด
เออนะคะเป็นศิลปะที่เรียกว่าสวยงาม
ที่จังหวัดยาลาค่ะเขามีการจัดกิจกรรม

นั่นก็คือเสพสินถิ่นบินหลา

ลดภาพความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดยาลา

ฝีมือการวาดมาจากศิลปินระดับโลกสามคน

ดูภาพผลงานเขานี่โอ้โหสวยงาม
แล้วก็แหมมันต้องเขาเรียกอะไรเข้าถึง
มันต้องใช้หัวใจความเป็นศิลปินด้วย
เจ้าของนี่เขาชื่ออะไรคุณเด๊ะคุณเด๊ะ

คือแบบมันมีความเป็นมิติออกมา

มือเดินใส่หมวกมันแปลว่าอะไร

ส่วนคนที่สองนะที่มา

นี่ถ้าโพสต์ก็เก๋แล้ว

ใช่เป็นชื่อศิลปินนะคะ
ภาพวาดของเขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นภาพลักษณะ

อาจจะอยู่บ้านคุณหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่า
เด่นมากลายเส้นใช่เห็นแล้วรู้เลยว่า

หนึ่งนะคะแต่ก็มีความเป็น

คือชมหน้าศิลปินทั้งสามคนนะคะ

ผลงานลงฝาผนัง

อาจจะมีแต่เรื่องของการรบกันไหม
แต่ไม่เลยมีความสวยงามแบบนี้

เห็นว่าที่เจ้าสาวใส่ชุดเจ้าสาว

สุดยอดเลย หรือว่านักท่องเที่ยวประชาชน
ทั่วไปเห็นแล้วก็มาถ่ายภาพกัน

เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกไปล่ะ

ศิลปะแบบนี้ไปถ่ายภาพกันได้

เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ล่ะรีบไปแล้วกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็อนุญาตแล้วนะ

ไปแสดงฝีมือวาดลวดลายลงไป

ก็คือตอนนั้นอยู่ในขั้นตอนของการกำลังวาดเลย

ภาพที่หลากหลายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว

ใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปถ่ายรูป

ใช่แล้วนะคะถ่ายพรีเวดดิ้งยังมีเลย
รออะไรอย่าช้าไปเลยยะลา